สารเจ้าพ่อร้อยของค่ะคุณ ไม่เคยไปเลยนะ
จะบอกว่าที่นี่นะเป็นอีกที่หนึ่งที่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มาก
แล้วก็มากราบไหว้ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล
ต้นมะค่ายักษ์ที่อยู่ข้างศาลเนี่ยเนี่ยต้นนี้คุณชนะ

เขาว่ากันว่าอายุสามร้อยปีเลยนะคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่พลาดแน่นอนค่ะนี่
ผ้าเจ็ดสีแปดสีก็เอามาผูกพันเอาไว้
เพราะเขาก็เชื่อไงว่าต้นไม้ใหญ่ขนาดนี้นะ
จะต้องมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิงสถิตอยู่อย่างแน่นอน

มาพร้อมกับทูบเทียนมาพร้อมกับแป้ง
เอามาทาทาถูตามลำต้นเพื่อที่จะหาเลขเด็ดเอาไปเสี่ยงโชคกัน

เพราะว่าต้นมะค่ายักษ์นี้นะคะ
ชาวบ้านเขาบอกว่ามีคนเนี่ยเคยได้โชคลาภถูกรางวัลมาแล้ว
แล้วก็ไปบนบานสารกล่าวที่ศาลเนี่ยแหละ

เรียกว่าเป็นที่พึ่งทางใจอีกที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นสารเจ้าพ่อร้อยคล้อง

เขาก็มากราบไหว้ขอพรกันทั้งนั้น
บางคนเนี่ยนะมาไหว้แล้วมาทาแป้งแล้ว

อาจจะมือใหม่หรืออาจจะไม่รู้จะยังไงอะ

แล้วก็เอาไปตีความต่างนานากันไป
บางคนยังยังเห็นไม่ชัดยังดูไม่จุใจ
ก็ถ่ายรูปเอาไปกลับไปที่บ้าน

เพราะบางทีเนี่ยอาจจะเป็นมือใหม่ไง
ก็ต้องมาให้ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญช่วยบอกช่วยแนะนำ

ก็เลยต้องเอาโทรศัพท์มือถือออกมาถ่ายเอาไว้
เพื่อจะได้ให้กับผู้ที่เชี่ยวชาญเรื่องนี้มาวิเคราะห์แยกแยะให้
ถูกต้องหรือบางทีเนี่ยถ่ายเอาไว้ก่อนใช่ไหม
เวลาจะไปที่แผงลอตเตอรี่ก็จะได้เอามาเทียบดีไง

คุณนิวนาวคุณพูดเหมือนกับคุณได้ลองทำลองปฏิบัติมาแล้วนะฮะ
ก็เป็นสิ่งที่ดิฉันอยากจะทำอยู่เหมือนกัน
แต่ดิฉันยังไม่มีโอกาสจะได้ไปเห็นของจริงเลย

ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังมันเป็นเรื่องที่เป็นความเชื่อ
เป็นสีสันเป็นวิถีชีวิตของชาวบ้าน

อย่าไปคิดซีเรียสอะไรกับมันนะครับคุณผู้ชมครับ
ยังไงซะใช้ชีวิตอย่างมีสตินะ